มาดูกรณีที่เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พยายามจะกระโดดลงมาจากสะพานลอยแถวประตูน้ำ

เจ้าหน้าที่เข้าไปคุยนะไปช่วยไปไกล่เกลี่ยจนช่วยมาได้

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พรากลูกสาววัยสี่ขวบของเขาไป
ก็เลยจะมากระโดดสะพานลอยตรงนี้
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและขอความเป็นธรรม
เพราะเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวแท้ของเขาเอง
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนช่วงที่เขาอยู่บนสะพานก็มีนะ

จังหวะที่คว้าตัวมาได้คือตัวเขาเหมือนจะหลุดออกไปแล้วด้วยนะ

ลองฟังตอนต้นคลิปหน่อยไหม
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปช่วยตรงนี้เนี่ยว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ
พัฒนาสังคมเดี๋ยวลุงออกไปจากผมอะ พวกพัฒนาสังคมอะ ไปกับพี่ไปกับพี่

มึงเอาลูกไปกู
ผมว่ากูดูได้ไม่เอาไปอย่างกูทำไม
ใจเย็น

เขาพูดว่าพัฒนาสังคม

ประโยคนี้นะคะแล้วก็ตะโกนร้องหาลูก

คือตัวเหมือนตัวหลุดออกไปแล้วนิดนึง

แถวประตูน้ำเนี่ยสะพานลอยนี้นะคะ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
เล่าย้อนไปค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
ที่มาก็คือผู้ชายคนนี้นะคะอายุยี่สิบสี่ปี

แล้วเขาบอกว่าเห็นว่าลูกสาวเนี่ย
มีหนองไหลออกมาจากอวัยวะเพศ

มั่นใจว่าเป็นหนองในแน่เลย
เพราะข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบอกไว้แบบนี้
ก็เลยพาลูกสาววัยสี่ขวบไปหาหมอ
พอหมอตรวจหมอก็บอกว่าลูกสาวเป็นหนองในจริง
หมอก็ถามพ่อว่าคนในบ้านมีใครเป็นน้องในอีกบ้าง
พ่อก็ยอมรับว่าตัวเองก็เป็น
แม่ของเด็กก็เป็น
หมอก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าแบบนี้เด็กน่าจะถูกล่วงละเมิดทางเพศมา
คือไอ้โรคหนองในเนี่ยมันเป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ทีนี้ค่ะก็เลยให้ลูกพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วพ่อบอกว่าวันที่จะไปรับลูกกลับบ้าน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เข้ามาคุ้มครองเด็กตามกฎหมายไม่ให้กลับบ้านค่ะ
ไม่ให้กลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่
อันนี้คุณพ่อให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ
ล่วงละเมิดลูกสาวตัวเองแน่นอน
แต่พ่อบอกว่าพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
เขาชอบแช่อ่างอาบน้ำกับลูกสาว
แล้วก็ใช้สิ่งของร่วมกันกับลูกสาว
เขาก็เลยบอกว่ามันจะสามารถทำให้ลูกสาวติดเชื้อได้หรือเปล่า

หรือเปล่าเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายนะคุณผู้ชมพอไปตรวจสอบจริง
ลูกสาววัยสี่ขวบก็ไม่ได้โดนพ่อล่วงละเมิดทางเพศนะคะ

พ่อไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศลูกนะคะ

แต่ไม่ได้ติดจากพ่อไม่ได้ติดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
แล้วที่พ่อไปพยายามจะกระโดดสะพานลอยย่านประตูน้ำ
ก็เป็นเพราะว่าตอนที่พัฒนาสังคม
เอาตัวลูกสาววัยสี่ขวบไปดูแล
แล้วเรื่องก็หายไปเลยไง เงียบไปเลย อืม
สัปดาห์ไม่มีใครแจ้งความคืบหน้า
ไม่มีใครเร่งตรวจสอบอะไรให้
แล้วก็ลูกยังอยู่ในความดูแลของภาครัฐนะคะ
ก็เลยเนี่ยพยายามจะไปกระโดดสะพานลอยตรงนี้
เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ตัวลูกสาววัยสี่ขวบได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วนะคะ
อย่างที่บอกเพราะว่าผลการตรวจพิสูจน์ระบุว่า
พ่อไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวตัวเองค่ะ

พบว่าอวัยวะเพศเด็กมีน้ำหนองไหลออกมา
เลยขออนุญาตให้ตรวจอวัยวะเพศของเด็กอย่างชัดเจนนะครับผม
ก็เลยว่าทางเขาก็เอาลูกไปลูกสาวครับผม
เอาเข้าห้องแล้วก็ให้ผมเซ็นอนุญาตในการตรวจ

แค่เอาสำลีมาป้ายอวัยวะเพศลูกสาวผม

แล้วก็รอพอรอผลเพาะเชื้อออกมา
ก็ปรากฏว่าลูกสาวผมติดเชื้อหนองใน
หลังจากนั้นก็เลยว่ามีการตั้งข้อสงสัยว่า
และใครเป็นโรคนี้บ้าง

ก็เลยว่าให้ตรวจตรวจที่ว่า
ก็คือเขาแค่ตรวจแค่เชื้อหนองในของผมอะครับผม

พอเชื้อตรงกันเสร็จปุ๊บ

ที่ว่าพอผลเชื้อมันออกมาแล้วว่าผลมันตรงกัน
ผมก็ยืนกลางว่าให้เขาตรวจภายในลูกสาวผม
ว่าลูกผมโดนล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือเปล่า
แต่คือตั้งแต่วันนั้นนะพี่
จนถึงก่อนถึงวันที่ผมคิดสั้นที่จะกระโดด

ไม่มีใครที่คิดจะตรวจภายในลูกสาวผมเลย
แต่ว่าผมกลับกลายเป็นคน

เราอยากโชว์ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เขากล่าวหา
และเราก็มั่นใจว่าลูกเราไม่ถูกล่วงเมื่อทางเพศ
ผลตรวจออกมาแล้วครับมีลายลักษณ์อักษรมีอะไรออกมาแล้วครับผม

เพราะผลเพาะเชื้อก็มีเหมือนเดิมครับปกติ
แล้วก็มียืนยันว่าลูกผมไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศครับผม
ก็เลยว่าได้อนุญาตให้ปล่อยกลับมาอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองตามเดิมครับ
ผมพอใจแล้วที่ว่าลูกผมไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ผมบริสุทธิ์ผมไม่ได้ล่วงละเมิดอะไรลูก
แม้กระทั่งว่าความผิดในตอนแรกเลยจะมาจากการที่ผมไม่รู้จักดูแลตัวเอง
อันนั้นผมยอมรับได้เพราะว่ามันเป็นความผิดของผมเอง
แต่คือเนี่ยผลมันออกมาก็คือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยพี่มันแค่นี้
อืมตอนนี้คุณพ่อก็ไม่ติดใจอะไรแล้วเนาะ
ครับผมไม่มีติดใจอะไรครับก็ขอให้แบบว่า ถามว่าอยากขออะไรไหม
อยากขอให้เขาปฏิบัติอย่างแบบให้เขามีขั้นมีตอนของเขาดีกว่าพี่

สิ่งที่คุณพ่อคนนี้เขาติดใจก็คือขั้นตอนในการปฏิบัตินะคะ
เรื่องของการตรวจน่ะก็ต้องเอาคุณพ่อไปตรวจด้วยเอาแม่ไปตรวจด้วย
ต้องถามเด็กด้วยให้สหวิชาชีพให้จิตแพทย์ที่สามารถคุยกับเด็กได้
ถามข้อมูลจากเด็กด้วย ไม่ใช่ยึดตัวเด็กไปเลยครับ

เพราะเรารู้อยู่แล้วโรคน้องในติดด้วยการมีเพศสัมพันธ์
แต่คุณพ่อเขาก็ตั้งคำถามมาว่าแล้วมันสามารถติดจากกรณีอื่นได้หรือเปล่า

แล้วพ่อก็แชร์อ่างอาบน้ำกับลูกใช้อุปกรณ์อะไรต่างร่วมกันอะไรแบบนี้
แล้วก็มีเพจดังเพจหนึ่งก็โพสต์เรื่องนี้ก็ตั้งคำถามว่า
แล้วถ้าวันนั้นพ่อเขาพยายามจะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตายแล้วเขาเกิดตายขึ้นมาจริง
แล้วผลสรุปออกมาว่าพ่อไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของช่องว่างช่องโหวของกระบวนการ
กระบวนการที่เกิดขึ้นว่าเมื่อคุณต้องแยกลูกเข้าไปเนี่ย
หรือเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ว่าจะผิดจะถูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มีการอธิบายทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจนไหมว่า
และตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่อีกไม่นานผลจะออกมาจะว่ายังไง
ไม่ต้องห่วงนะต้องแจ้งความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะ

คุณไปล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวของคุณเองจนลูกคุณติดเชื้อหนองใน
ถ้าเขากระโดดแล้วเขาตายไปอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นเรื่องใหญ่ทันที
คนก็ไปให้กำลังใจกันเยอะนะคะ
แต่พ่อก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะทั้งภรรยาทั้งลูกนะ
มันก็มาจากการกระทำของพ่อนะ
นี่ก็ยังดีที่มันไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงมากกว่านี้ยังรักษากันได้นะครับ